ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้ก็ออกกำลังกายเบาะครับ
เพราะว่าวันนี้มีเกมที่จะลงแข่งขันนะครับ

ติดตามจากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ

วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยทั้งสิบสี่คนยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
หลังจากตื่นเช้าขึ้นมาออกวิ่งเบาๆรอบที่พักประมาณห้านาทีค่ะ
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อของนักกีฬาเช้านี้
ใช้เวลาราวสี่สิบห้านาทีนะคะ

แข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
ประเดิมนัดแรกรอบแรกพบกับไต้หวันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที

ซึ่งเวลาที่ประเทศเวียดนามตรงกับเวลาประเทศไทยค่ะ
โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
สรุปผลการฝึกซ้อมที่ผ่านมาว่าเป็นที่น่าพอใจ
มือเซ็ตและตัวตบทำงานสัมพันธ์กันได้ดีค่ะ

การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
นัดแรกไทยพบกับไต้หวันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากเมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม